นี้เลย ครับ
วันนี้วันเกิด ยี่สิบสอง ครับ ว้าว ยี่สิบเก้า ปีแล้วพี่
ก็ดีใจครับจริงๆก็ไปทำบุญกันมาตั้งแต่เช้าแล้ว
แล้วก็มามางานนี้ต่อก็ก็ดีครับดี
ญาญ่าวันนี้มีอวยพรให้พี่เขาไหมคะ เออ
จริงๆยังยังเลยค่ะ
ยังไม่ได้อวยพรจริง ๆ จังๆค่ะ ก็ Happy birthday ค่ะ ไม่จริง

จริงๆ ปีนี้เป็นปีแรกที่ ทำงานด้วยกันวัน โอเค อยู่แล้วแค่นี้โอเคแล้ว

จริงๆปีนี้เราอยากให้พี่เขาแบบเป็นห่วงเรื่องอะไรมากกว่ากัน อื

เอ้ยจะไปที่ไหนดีนะสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบอะเอาใกล้ๆละกันเขาใหญ่นี่แหละอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ช่วงช่วงเวลาที่อากาศมันค่อนข้างดีด้วย

แค่ นี้แหละ เป็นท ริปรวบยอดไปเลย

แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้แบบจัดเป็นปาร์ตี้อะไร

แล้วผมไปนครนายกต่อคืนนี้ ก็ก็ก็ประมาณนี้

หนูรู้พร้อมพี่ๆเลยค่ะ
ทริปเขาใหญ่เป็นยังไงบ้างครับพักผ่อน ค่ะก็ก็อย่างที่พี่แบร์บอกค่ะว่างว่างตรงกันพอดีค่ะก็เลย ไปไหนไกลกว่านั้นไม่ได้อยู่แล้วก็เลยเลยเอาเขาใหญ่แล้วกัน อืมอย่างทริปนั้นคนชมแบบว่า costume เราแบบน่ารักอะไรอย่างงี้ชุดคู่ เรา แบบอ๋อ

จัดไหมคะยาย่าเป็นคนจัดไหม ก็ก็จิ้มจิ้มให้อะค่ะก็จิ้มจิ้มให้ค่ะ แผนกแบบดีไซเนอร์ส่วนตัวอีกแล้ว ก็เอาให้

เอาจริงๆนะคะ ท้ายปีที่บ้านเราอะค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ถ่ายรูปสวยที่สุดค่ะ แสงดี ก็เลยก็เลยแบบว่ามันก็มีความลงตัวแบบว่า golden hour เยอะอะไรอย่างเงี้ย อืมพี่ เดชวันนั้นเป็นยังไงคะท่ามกลางน้องย่าท่ามกลางธรรมชาติ สวยกว่าวันอื่นๆเลย มีความ

ก็เหมือนแบบมันมันก็เหมือนแบบเราก็ไปไปเที่ยวกันสองคนอะไรเงี้ย
เราก็ไม่ได้หมายว่า มันมันแทบจะไม่ได้มามัน
ต้อง worry เลยว่าสายตาคนอื่นที่มองมาจะเป็นอะไร
เพราะเราเราก็ใช้เวลาช่วงที่มีค่าที่สุดกับด้วย

ศอะไรเงี้ยที่เราเคยไปทำด้วยกันอะไรเงี้ย

แล้วใน สายตาเราอะคืออยากรู้ว่าในสายตาเราเป็นยังไง ขยี้มาดูขยี้ อยาก รู้ว่า ใน สายตาเราแบบน้องสวยแค่ไหนอย่าง นี้ แต่ หมายถึงว่า happy happy happy happy ฮะสวย สวยสวยสวย ไม่แต่คือช่วงนี้ทำไมเราดูคิดถึงเขาบ่อยกันจังอะ ฮะ ไม่ เออ

ใครมีโอกาสเที่ยวก็เที่ยวกันได้อะไรเงี้ย ค่ะ

พี่ก็ทำต่อไป ปีใหม่ทำงานคู่เลยไหมคะ ปีใหม่ปีใหม่หนูไม่ทำงาน พักผ่อน

ดาวด้วยกัน ยังยัง ยัง ไม่รู้ เลยยังยังยังไม่ ได้ยังไม่ได้ไปถึง
ไม่ได้ plan เลย ใช่ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราอยู่
อยู่เมืองไทยช่วงท้ายปีนี้ค่ะ ก็ต่า
คนต่างทำงานกันแบบว่าเยอะพอสมควร

ก็เลยยังไม่ได้ plan อะไรจริงจัง ใช่

ไม่แต่คือหลัง

เลยคะ ทำไมสวีทกันจัง

จริงๆก็จบก็คือการเรียนจบไปแล้ว
ใช่ไหมแต่ว่าในส่วนของงานก็ทำอยู่

ลอดเลย ตอนนั้นที่เขาตอบยาย่าไม่ได้
ฮะ อ๋อ ตอนที่ตอบคราวที่แล้วยาย่าไม่ได้ยืนอยู่

อะไรเงี้ยเออ ประมาณนั้น

ลอดอยู่แล้ว พี่ณเดชน์ค่ะถามถึงกระแส ภาพยนตร์หน่อยค่ะเป็นไงบ้าง

มีทางทีมงานที่คอยคอยอัปเดตตลอดว่า

ช่วงวันวันไหนของอาทิตย์หรือเวลาไหนที่คนดูเยอะคนดูน้อย

ที่ได้ดูแล้ว บอกต่อหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ดูตัดสินใจยังไม่ได้
ก็แนะนำว่าไปดูเพราะว่า กระแสจากการบอกต่อของเรื่องนี้ค่อนข้างสูง
กว่ากว่าคือคนคนที่ไปดูซ้ำหลายรอบอะมีมีเยอะมากคืออันนี้ไม่ได้พูดถึงแฟนคลับนะครับแบบ
คือคนคนปกติที่ไปดูซ้ำหลายรอบเนี่ยมีเยอะ แล้วก็แล้วก็เอ่อกระแสบอกต่อเนี่ยมีมีผลสำคัญมาก
ก็ก็ฉะนั้นก็ ดู teaser แล้วอาจจะยังไม่ไม่ถูกใจเท่าไหร่

แบบว่าแอบเหมือนเสียดายไหมแบบว่านานๆเล่นทีอาจจะแบบว่าอยากได้ยอดที่มันแบบว่าเร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวผมผมจบงานตรงนั้นไปแล้ว
ที่เหลือก็คงอยากให้คนดูแบบขำกับสนุก

แต่ส่วนมากที่ได้ยินก็คงแบบว่าบอกว่าผมหล่ออะไร
ผมก็แบบทำตัวไม่ถูกเลยทีนี้
เออ เลิ มีคนชมว่าเรา

ไม่น่าจะมี ดูหน้ายาย่า

ก็เป็นอีกอีกอีกแนวอะที่ที่คนไม่ค่อยเห็นนะคะ

มีความ bad ที่เราไม่ไม่ค่อยได้เห็น

พี่ย่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะ แบบในหนังกับแบบนี้ แบบในหนังกับแบบนี้พี่ย่าชอบแบบไหน ก็ต้อง
แบบนี้สิคะแบบนี้เลยต้อง แบบนี้ ไม่